ติดสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุฟ้านะครับ
ตอนนี้อยู่ที่บริเวณพื้นที่แยกดินแดงต่อเนื่องไปถึงเส้นทางถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะฮะณปัจจุบันณขณะนี้เนี่ย
สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ผู้สื่อข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ
อยู่ในพื้นที่ เดี๋ยวจะรายงานเข้ามานะครับ คุณสิริวัลครับ
ขออนุญาตนะคะขออยู่ตรงนี้ คุณสิริวัลครับ คือเท่าที่เห็นตอนนี้
คุณคะกลับมาครับค่ะกลับมาอัปเดตสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้
ขบวนรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ชุมนุมนี่เขาจะมุ่งหน้าไปไหนกันครับเนี่ย
ตอนนี้ได้แตกกระเจิงไปแล้วค่ะคุณภาคภูมิค่ะแล้วก็ตำรวจเนี่ยได้เข้าเคลียร์พื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยในอนุสาวรีเนี่ยมีแต่ตำรวจควบคุมฝูงชน ยืนกระจายนะคะเคลียร์พื้นที่ เต็มไปหมดเลยนะคะ
ภาพเนี่ยเหมือนภาพเมื่อคืนเลยนะคะ ครับ แล้วก็มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะว่าให้เคลียร์มวลชนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ออกไปจากพื้นที่ให้หมดนะคะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่อนุสวรีชัยสมรภูมิตอนนี้เนี่ยคือไม่มีผู้ชุมนุมแล้วแต่ว่าเขาก็แตกกระจายกันออกไปตามเส้นทางต่างๆแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่นะคะแต่ว่าจะมีมอเตอร์ไซค์แค่บางคันนะคะอาจจะเป็นประชาชนที่ขับรถสัญจรเข้ามาทางนี้เพื่อที่จะเดินทางกลับอะค่ะ
แล้วก็รถจีโน่นะคะก็ยังขับวนนะคะตอนนี้ขับวนไปทางฝั่งราชวิถีนะคะ
ค่ะดูท่าทีกลุ่มผู้ชุมนุมที่แตกกระจายไปดูเหมือนว่าจะคลี่คลายหรือว่าเขาจะไปรวมตัวกันที่จุดไหนยังไงเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยค่ะได้มุ่งมุ่งได้แตกไปทางสองฝั่งนะคะคุณเขมมาสอนก็คือฝั่ง ถนนพญาไทยที่จะมุ่งหน้าไปทางแยกรางน้ำอะค่ะ
แล้วก็ทางฝั่งราชวิถีที่มุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
แต่ว่าตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะก็ได้ เดินเคลียร์รอบเลยนะคะรอบอนุสาวรีย์เลยแต่ว่าบางส่วนเนี่ยรถยนต์ก็ยังมีการปล่อยให้เข้ามาอยู่นะคะก็มีรถยนต์ที่จะวิ่งตามหลังรถน้ำรถตำรวจแถวตำรวจอยู่อะค่ะ ครับ คือตอนนี้เรามี ทีมข่าวอยู่หลายจุดนะฮะถ้ามีภาพจุดอื่นเดี๋ยวจะให้ดูพร้อมกันไปด้วยนะครับ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราเห็นมุมหนึ่งที่จะเป็นบรรดารถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ได้ขี่ออกจากเส้นทางไปนะครับ อันนี้ภาพจะค่อนข้างโล่งแล้วนะคะอย่างที่คุณสิริวั
ตำรวจเนี่ยได้ไปยืนล็อกทางประจำทางอยู่นะคะแล้วก็มีตำรวจเนี่ยถือโล่นะคะ
พร้อมกับตะบองขึ้นไปเคลียร์พื้นที่เช็คความเรียบร้อย
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ดูแล้วเจ้าหน้าที่ก็คุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่ง
โดยเฉพาะพื้นที่จุดสำคัญอย่างอนุโสรีชัยสมรภูมินะฮะ

นะครับเพราะว่าคุณสิริวัลยังอยู่ในพื้นที่นะฮะท่านผู้ชมครับ